คุณผู้ชมเคยส่งมาโจรเยอะกว่ายุงอีกตอนนี้
ยุงยังน้อยยุงนี่ฉีดป๊าบหาย

แถมยังมาบ่อยด้วยมาขโมยของขโมยทุกอย่าง
ทุกอย่างจริงหยิบอะไรได้เอาไปหมดเลย
เตือนภัยกันหน่อยโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าในตลาดตอนนี้
โจรไปขโมยของในตลาดแล้วนะ
ดูกันเลยจากภาพกล้องวงจรปิดเห็นชัดมากเนี่ย
เอาไปเฉยเลย เอาไปเฉยเป็นเหมือนเป็นของตัวเอง

ภาพกล้องวงจรปิดนี้นะคะเกิดขึ้นในตลาดสด
ถนนสายรังสิตนครนายกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
คนร้ายทำทีมาจอดรถไว้หน้าแผงขายผลไม้เห็นไหม
หยิบขโมยไข่ไก่ที่เจ้าของร้านเขาซื้อ แล้วก็ วางไว้บนแผงผลไม้ไปเลย ไข่ ไก่ของแม่ค้าที่เขาซื้อแล้วเขาวางไว้บนแผง โอ้ โห ไอ้โจร ขโมยไข่
เอากลับไปกินเอง มาเห็นไข่ไก่อยากได้ไข่ไก่ขโมยไข่ไก่ดีกว่าทุกวันนี้ไข่ไก่ยังขโมยเลยค่ะคุณ
คุณคิดดูดีไม่ขโมยแม่ไก่ไปด้วยไปกกไข่เอาเอง
ถ้ามีเผลอเอาไปเนี่ย ยังไม่หมดนะนี่คลิปแรกเองนะ
รถจักรยานยนต์สีแดงเนี่ยใส่เสื้อเหลืองเนี่ยคลิปแรกผ่านไป
คลิปที่สองเป็นตลาดเดียวกันแต่คนละวันแล้วคนร้ายก็คนละคน
สังเกตดูนะคะรูปร่างไม่เหมือนกันละคนละ
คนตอนแรกคนร้ายคนนี้ทำทีมาเดินตลาดก่อน
เดินตลาดนี่ก็ขโมยไข่ แต่เป็นไอ้ไข่กุมารทอง
ขโมยไอ้ไข่ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขโมยไอ้ไข่ ใช่
ไอ้ไข่วัดเจดีเนี่ยขโมยเครื่องรางของขลัง
เขาชอบเหมือนบูชาไอ้ไข่เพราะว่าเขาเชื่อเรื่องของการทำมาค้าขาย
แล้วตอนนี้เขาค้าขายกันค่อนข้างราคาสูงมากในตลาดพระ
เพราะว่าเป็นวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางที่หายากนะคะ
สังเกตว่าเราเล่ากันไปหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
โจรขโมยไอ้ไข่เยอะมากเพราะมันขายได้ราคาดีใช่ไหม
ไอ้ไข่เนี่ยที่สำคัญเลยสำคัญมากมันเป็นความหวังของพ่อค้าแม่ค้า
แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เป็นความหวังของพ่อค้าแม่ค้าก็คือ

ลอตเตอรี่วางอยู่บนตะก้าทอนเงิน

เอาลอตเตอรี่ไปด้วยไปกับไอ้ไข่

ไอ้ไข่ปั๊บบอกไอ้ไข่ว่าให้ลอตเตอรี่อันนี้ถูกหรือเปล่า

ต้องไปแจ้งกันอีกเป็นปัญหากันอีก
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาหวาดภาวะกันไปหมดแล้ว
เพราะโจรเหล่านี้ออกอารวาสทุกวันเลยในช่วงแบบไม่กี่เดือนที่ผ่านมามาบ่อยมาก
คุณพี่ปรีชาทัศนาอายุนะคะ
พ่อค้าขายปลาตากแห้งอยู่ในตลาด

หัวขโมยเนี่ยสร้างความเดือดร้อนรำคาญใจมากเลย
เมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา

แล้วก็นำไปวางไว้ที่หน้าแผงร้านผลไม้อะค่ะ

เดี๋ยว จังหวะนั้นเหลือบเห็นชายขับขี่รถจักรยานยนต์คันหนึ่ง

ตัวเองก็เลยเอกใจต้องเป็นถุงไข่ของเราแน่เลยใช่หรือเปล่า
เหมือนคล้ายถุงที่เราวางไว้ หรือมันจะเป็นไข่ของเรา ไข่

พอคุณพี่เขาขี่รถจักรยานยนต์ตามไปถาม

อันนี้ของเขาเองไข่ของเขา

พี่ปรีชาก็เลยออกอุบายบอกว่า ว่า
เฮ้ยไม่ได้นะแจ้งตำรวจไว้แล้วด้วย

ขโมยมาจริงด้วยอะ

เขาบอกว่าชายที่ขโมยไข่เนี่ย

ก็คงเห็นไข่วางอยู่แล้วก็เลยหยิบกลับไป
ฝากเตือนภัยสำหรับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเนาะ
ตอนนี้โจรขโมยลุกลามมาถึงในตลาดแล้ว
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีกรณีที่

ก็มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มาในรูปแบบของลูกค้าก็มี
มาในรูปแบบของขี่รถมาแล้วขโมยไข่ไปก็มี
มามาเยอะมากอะมาเยอะหลากหลายรูปแบบ
เพราะฉะนั้นระวังภัยกันให้ดีก็แล้วกันนะจ๊ะ